เรื่องนี้ค่ะที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะว่าตำรวจสนพหลโยธินได้รับแจ้งว่ามีอาคารร้างสูงสามสิบสองชั้นนะคะ
เจ้าของเขากลับมาดูเพื่อจะมาปรับปรุงใช้งานไม่ได้ใช้งานมาเป็นสิบปีแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เดินสำรวจสายฟงสายไฟแล้วก็ช่างไฟที่เดินสำรวจไปเจอแท้งน้ำ
อยู่บนดาดฟ้าปรากฏว่ามีโครงกระดูกมนุษย์อยู่ในแท้งน้ำนี้
ความคืบหน้าก็คือรู้เพศแล้วว่าเป็นโครงกระดูกของมนุษย์เพศชาย ใช่ค่ะ อ๋อผู้ชายนะฮะ
คือจากการคาดการณ์เบื้องต้นเนี่ยนะคะ คาดว่าอาจจะตกลงไป หรือตั้งใจลงไปแต่ขึ้นไม่ได้
เพราะไม่มีบันไดขึ้นแล้วมันค่อนข้างลึกพอตกลงไปแล้วเนี่ยขาดอากาศขาดน้ำขาดอาหารก็นอนตายอยู่ในแท้งอะค่ะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยคือสามเดือนนะคะ
ตำรวจสนพหลโยธินได้รับแจ้งก็เลยไปตรวจสอบนะคะอาคารตรงนี้ไม่มีชื่อค่ะแต่ว่าอยู่ตรงข้ามศาลอาญารัชดาเขตจตุจักรนะคะเป็นอาคารร้าง
ไม่ได้ใช้งานมาเป็นสิบปีแล้วเนี่ยค่ะไปเจอโครงกระดูกแล้วก็มีรองเท้ามีโทรศัพท์มือถือด้วยตกอยู่ในแท้งอะนะคะ
ซึ่งแท้งนี้นะคะขนาดเนี่ยเป็นความสูงประมาณสามเมตร
กว้างห้าเมตรยาวสิบเมตรเป็นแท้งปูนซีเมนนะคะ
ทีนี้พอเจอโครงโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยนะคะ
มันไม่มีเอกสารอะไรติดตัวเลยไง
ที่จะบอกได้ว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง

แล้วก็สภาพศพคือนอนหงายอยู่แต่มีรองเท้าแตะมีโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้นะคะ

ก็จะมีช่องประมาณสักแปดสิบเซน ที่ผู้เสียชีวิตได้ตกลงไป อยู่ด้านล่าง น่า
ขึ้นมาไม่ได้นะครับน่าจะขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ ถ้าไม่มีอากาศไม่ได้
ก็น่าสงสารมากนะทรมาน
คือตกลงไปอากาศมันพอมีแต่ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร
แล้วก็นอนตายอยู่อย่างนั้นในแท้งอะ
คือสามเมตรที่ไม่มีบันไดขึ้นเนี่ยฮะคือลงไปเนี่ยยังไงก็ขึ้นไม่ไหว
มันกระโดดขึ้นไม่ได้ค่ะ ไม่มีทางเลยครับ
ใช่เนี่ยดูสิ แล้วมีโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างล่างด้วยเหรอ
ใช่มีค่ะมีค่ะเมื่อวานที่รายงานข่าวไปบอกว่ามีโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยค่ะ
อาจจะโชคร้ายในเวลานั้นที่มือถืออาจจะแบตหมด
หรือว่าติดต่อใครไม่ได้จริงหรือยังไง
ทีนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมหรือเปล่าหรือจะยังไงนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งก็ตรวจสอบพยานในที่เกิดเหตุ
จรปิดมันก็หมุนมันก็ทับไปเรื่อยไงบันทึกทับไปทับไป
บางทีก็ลบทิ้งไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยพันธุ์ตำรวจเอกวาธีอัศวุฒิมังกูลรองโฆษก
โศกสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
จากการตรวจพิสูจน์นะคะที่แน่ที่บอกได้ก็คือโครงกระดูกนี้เป็นเพศชาย
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรสภาพโครงกระดูกแห้งแล้วนะคะ
ทีนี้ยิ่งยากเลยที่จะระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิต
แต่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายเดือนคืออย่างน้อยสามเดือน
หลังจากนี้ทางแพทย์ก็จะนำโครงกระดูกมาตรวจสอบในส่วนของสารพิษ
ในส่วนของชิ้นเนื้อรวมทั้งยืนยัน ดี เอ็น เอ ว่ามีข้อมูลตรงกับบุคคลใด
ตรงกับคนที่มีการแจ้งศูนย์หายอะไรเอาไว้หรือเปล่านะคะ
พลตำรวจรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองบอกว่า
คาดว่าอาจจะเป็นคนเร่ร่อนที่ไปอยู่ในตึกนี้เพราะว่าตึกนี้ไม่ได้ใช้งานมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วอาจจะพลัดตกลงไป หรืออาจจะตั้งใจลงไปเองแล้วขึ้นไม่ได้
เพราะว่าเป็นแท้งน้ำแต่มันไม่ได้มีน้ำนะคะไม่ได้เป็นการจมน้ำอะไรนะ
เป็นแท้งโล่งไม่ได้ใช้งานนะฮะมันก็มันก็เป็นที่พักน้ำเป็นแท้งไว้เฉย
ไม่ได้มีคนใช้เขาไม่ต้องปล่อยน้ำไว้แล้วดูที่ลานจอดรถเมื่อสักครู่เนี่ยภาพเมื่อ
โอ้โหรถบางคันจอดทิ้งไว้แบบ เก่าเลยแบบ ฝุ่นเขละเลยอะแสดงว่าไม่มีคนอยู่มานานมากอะฮะ ใช่
คนที่เจอเป็นคนแรกเป็นช่างไฟอย่างที่บอกว่าเจ้าของเขาเตรียมจะปรับปรุงตึกนี้ใหม่
ก็เลยต้องสำรวจว่ามีการชำรุดเสียหายอะไรตรงไหนต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง
ช่างไฟก็ไปเจอเนี่ยเดี๋ยวตามความคืบหน้าให้เพิ่มนะคะ
คือตำรวจก็ฝากบอกว่าถ้าสงสัยว่าเป็นญาติคุณหรือใครศูนย์หายไปอะไรแบบนี้
ให้รีบแจ้งตำรวจสนพหนโยธิน เนี่ย จอดจนแบบโอ้โหดูเนี่ยดู เห็นไหม
แล้วรถเขาก็ทิ้งไว้เป็นสิบปีอย่างนี้เหรอรถ ทิ้งไว้เฉยเลย
แต่ถ้าเราขับรถผ่านไปผ่านมาตามถนนเราเห็นตึกจากด้านนอกเราก็ไม่รู้หรอก
ว่าข้างในมันจะเก่าแล้วก็ไม่ได้ใช้ขนาดนี้ใช่ไหมตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับในการพิสูจน์ ค่ะ